ข่าวต่อไปก็ยังคงเป็นเรื่องราวดีนะครับ
เพราะว่ามีจิตรกรสาวผู้ใจดี

แล้วก็สอนวิธีการวาดรูปให้กับนักเรียนแบบฟรีเลยทีเดียว

วาดบนฝาผนังเป็นจิตกรรมที่ดูแล้วสวยงามอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะครับ
เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก โรงเรียนบ้านบอมอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางครับ
กำลังช่วยกันขมักคแม่นเลยครับลงสีกันเพิดเพลินเลยทีเดียว
แต่ละลายนี่ก็ดูน่ารักเป็นตัวการ์ตรงการ์ตูนรูปสัตว์ต่าง
นี่มีรูปควายด้วย รูปช้างก็มีน่ารักจริง ๆ เลยนะครับ มีช้างด้วย
ก็มีคนนี้แหละครับนางสาวจัญมนแสงทองสถิตอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาบอกว่าเป็นจิตกรใจดี
ไปสอนนักเรียนให้วาดภาพบนฝาผนังแล้วก็สอนศิลปะโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ
โรงเรียนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีสนับสนุนสีน้ำให้กับเด็กอีกด้วยนะครับ
ก็จิตกรท่านนี้นะครับเล่าว่าตัวเองมีความรู้ด้านศิลปะการวาดภาพสีน้ำบนฝาผนัง
และตอนเด็กเคยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านบอมแห่งนี้แหละ

ถูกต้องพอโตขึ้นมาก็กลับมาช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ
ก็โรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็ขาดครูไง
ทางด้านศิลปะจึงอยากจะสอนให้กับเด็กนักเรียน
ได้เรียนรู้เรื่องของการวาดภาพบนฝาผนังแบบนี้
นี่แต่ละรูปนี่ก็สวยงามดูน่ารักที่

ค่ะสีสันสดใสนะเห็นแล้วก็สบายตาแล้วก็ดูมีความสุข

รูป อะไรฮะนั่นมันเป็ด ครับ ไหนไหนไหน อ๋อไม่ใช่ใช่ อันนั้นมัน ฮิปโปโป ไม่ใช่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ฮิปโปโปโปสเตตัสไปอีก เออพอแล้ว เออตัวนี้น่ารักน่าเหมือนดิฉันเลย กระต่ายน้อย อะ ใช่ ถูก ต้องพอแล้วตัวนี้ไม่เอา โอ้ไอตัวข้างหลังน่ะเหรอเห็นแบบ นี้นึกถึงสมัยคุณชนะเด็กๆก็วาด กำแพงบ้านอะไร เงี้ย ใช่ครับแล้วก็โดนตีมือแทบหักเลยทีเดียว วาดไม่สวย วาดกำแพงบ้านเนี่ยยังดีดีกว่าไปวาดกำแพงนอกบ้าน อันเนี้ยไม่ใช่แค่โดนตีนะคะคุณ เออ ครับ โดนจับด้วยครับ